ซึ่งเมื่อวานมีการแย่งชิงตำแหน่งจ่าฝูง

เพื่อแซงเมืองทองขึ้นไปเป็นจ่าฝูงให้ได้
เมืองทองเล่นในวันเสาร์แล้วขึ้นเป็นจ่าฝูงไปก่อน
ออกสตาร์ทได้ดีด้วยครับเจ้าบ้านเชียงราย
ศิวากรเตียตระกูลนะครับเปิดเข้าไปให้กับเฟลิเป้อาเซเวโดมงเสียบเสาครับ
แล้วมีโอกาสด้วยนะครับอีกหนึ่งจังหวะนาที ยี่สิบสี่

ร่วมในกรอบเขตโทษได้จุดโทษเจ้าบ้านเชียงรายยิงลูกนี้ไม่เข้าครับ

เซฟได้ครับราเฟลโคโยยิงติดเซฟของวรวุฒิศรีสุภา
ยังคงหนึ่งต่อศูนย์จากนั้นท่าเรือตั้งเกมได้เผลอครับเชียงรายเผลอยิงติดมาได้อีกทีนึง
เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดจากเกงกิรางาซาโตะครับ
แล้วก็มีโอกาสอีกนะครับ นาที สี่สิบสาม เซโกโซเรสนะเก็บตกจังหวะนี้ ครับ
แล้วก็ยิงยัดเสาแรกครับ ขึ้นนำสองหนึ่งครับการท่าเรือ

ฟอร์มยังไม่ดีนะครับก่อนอันนี้แล้วมาเยือนเชียงรายหลายคนคิดว่าโอ้โหโอกาสเก็บสามแต้มน้อยมาก
แต่ว่าเขาทำได้ครับลูกนี้หลุดมาอีกแล้วครับประกรณ์เปรมพัก
แล้วได้โอกาสยิงลอด ขา กำลังจะดังแต่มีคนมาแย่งดังนะครับโชซิมา โอ้ลอด ขา
ชาร์จเข้าไปในจังสุดท้ายบอลจะข้ามเส้นอยู่แล้วนะครับ

กำลังจะเป็นพระเอกเลยสุดท้ายมีคนมาแย่งเป็นพระเอกนะครับ
เนี่ยครับจริงปล่อยไหลก็เข้าอยู่แล้วครับ

ซ้ำดีกว่าเอาชื่อให้กับตัวเราครับโชซิบ้า
ยิงปิดท้าย สามต่อหนึ่ง นะครับเป็นการคว้าชัยนอกบ้านนัดแรก
ในรอบสิบเอ็ดเดือนของการท่าเรือนะครับ
ส่วนเชียงรายเนี่ยแพ้ครั้งแรกในซีซั่นนี้แล้วก็แย่งจ่าฝูงคืนจากเมืองทอง

การท่าเรือผลงานดีนะแมตช์นี้เฉพาะแมตช์นี้ใช่ไหม

เพราะว่าก่อนหน้านี้เชียงรายเขาอยู่อันดับต้น

เกาะจากโผล่นะครับแย่งกันอยู่นะครับ
อีกคู่ไปดูดาบี้แมชของอีสานใต้นะครับ

ใช่ค่ะสนามนี่อยู่หน้าบ้านเลย

โอ้โหนี่บรรยากาศแสดงว่าที่บ้านพ่อแม่ได้ชมบรรยากาศเกม

แต่ก็ต้องเงียบก่อนเพราะว่าบุรีรำยิงเข้าจังหวะนี้ครับ

ดิโอโก้หลุยซันโต้นะครับตวัดยิงเข้าไป สามสิบ หลา
แต่อุบลได้เฮครับโบกลูกนี้
อีกสามนาทีตีเสมอได้ครับเฉลิมศักดิ์อักขีนะครับ

นี่ขนาดคนเต็มหน้าประตูเลยนะดูสิ
ตอนแรกเหมือนมีการประท้วงว่าจะไม่เข้าแต่จริงดูนะครับ
บอลตกแล้วก็ยังเข้าไปแล้วครับ

ถูกต้องผู้สินก็ให้ประตูนะครับตีเสมอภาพช้าชัดเจนนะครับ
ก็ไม่มีดราม่าคู่นี้จบเกมเสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ
อุบลมีแต้มนะครับเจอกับทีมใหญ่อย่างบุรีรำนะครับ

ก็ทำให้บุรีรำนั้นพลาดโอกาสนะครับ
ในการแซงเชียงรายขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงครับ
ก็แยกกันสามทีมวันนี้เมืองทองเชียงรายแล้วก็ทางบุรีรัมย์นะครับ

ใช่ครับสุดท้ายมาทำแต้มตกในเกมนี้หลังจากเอาชนะเมืองทองมาในเกมก่อน
ในช่วงหลังนัดที่แปดผ่านไปแล้วเมืองทองยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ
นำเชียงรายอยู่สองแต้มนะครับอันดับสามเป็นบุรีรัมย์มีอยู่สิบแปดคะแนน
ก็บี้อยู่สนุกที่สี่อุบลนะครับอุบลสิบสี่คะแนนเท่ากับบางกอกกลาส
แต่ว่าเป็นที่สี่เพราะว่าผลต่างประตูที่เสียดีกว่าสองลูกนะครับ
บวกอยู่หกแล้วก็บางกอกกราสเนี่ยบวกอยู่สี่ลูกครับ ครับ
ข้ามจากหลีกสูงสุดของฟุตบอลมาดูหลีกสูงสุดของฟุตซอลครับ
ทีมเยือนท่าเรือนำก่อนนะครับจากสราวุธใจเพชรแต่ว่าราชนาวีมายิงแซง สองหนึ่ง นะครับ
ลูกจากวิบูชนะเปี่ยมสวัสดิ์นะครับคนเดียวสองลูกทีสิบแล้วก็สิบแปด
จากนั้นท่าเรือครับพลิกกลับมานำบ้างโดยเลิศชายอิสระศิภากรนะครับ
ตีเสมอสองสองนาทีสิบแปด

แล้วก็ตามด้วยรัฐิกุลโพงฮีรันนะครับ
ยิงนำสามต่อสองนาทียี่สิบเก้า

ยิงหนีห่างสี่ต่อสองนาทีสามสิบ

จากนั้นนะครับราชนาวีไม่ยอมง่ายนะครับ
ทำประตูที่สองในเกมนี้ของตัวเองทำให้การท่าเรือบุก
ชนะราชนาวีห้าต่อ สี่ครับ โอ้คู่ นี้นี่ระดับสิบดาวเลยนะ มันมาก ใช่ห้า สี่ฮะโอ้ยิงกันเยอะนะ ครับ นี่ นี่แหละเสน่ห์ของฟุตซอลความเร็ว
คือสมาธิพลาดไม่ได้มีโอกาสเสียประตูเลยนะครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นไฮไลท์คู่เอกเมื่อวานนะครับส่วนผลในคู่อื่นครับ
สุราธานีนะครับแพ้แบงคอก บี ที เอส ไปหนึ่งต่อสี่
คู่นี้ไทยรัฐทีวีฉายทอดสดไปนะครับ บางกอกซิตี้เอาชนะห้องเย็นท่าข้าม
หกต่อสาม แล้วก็พัทยาไทเทคนะครับชนะกรมทางหลวงหกต่อหนึ่งนะครับ
ทางหลวงนี่พลาดเลยนะครับจากฝูงแพ้นะครับเป็นเกมแรกและแต้มแรกของ
ศรีสะเกดมาแล้วนะครับในหลีกสูงสุดเสมอกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งตารางคะแนนครับห้าอันดับแรกนะครับ
มีเก้าคะแนนเท่ากันนะครับ ตั้งแต่สมุทรสาครแบงคอก บี ที เอส
พีทีบลูเวฟชนบุรีแล้วก็การท่าเรือรวมถึงกรมทางหลวงนะครับ
เก้าแต้มหมดนะครับแต่ว่าสมุทรสาครเนี่ยบวกเจ็ดลูกเป็นที่หนึ่งนะครับ
แบงคอกบวกอยู่หกเป็นที่สองแล้วก็มีชนบุรีนะครับ
มาเป็นที่สามบวกอยู่สี่เท่ากับการท่าเรือแต่ว่าประตูได้นั้นเยอะกว่า
ก็เลยอยู่อันดับสามนะครับสำหรับพีทีบุรีชลบุรีแชมป์เก่าครับ